ขอคืนดีอดีตแฟนสาวแต่คุณผู้ชมดูวิธีการ
เป็นร้านนวดแผนไทยอะนะคะแล้วไปโวยวายไปหา
ชกต่อยคนในร้านเอาปืนมาขู่หมอนวดที่อยู่ในร้าน

โอ้โหน้องคิงคุณผู้ชมค่ะนี่วิธีการจะมาง้อแฟน
โอ้โหเอาปืนมาแล้วมาต่อยคนในร้านที่แฟนทำงานอย่างนี้นะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ

พนักงานที่ถูกทำร้ายก็แจ้งความที่สพภูพิงราชนิเวศค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านนวดไทยบนถนนนิมมานะคะที่เชียงใหม่
เจ้าของร้านชื่อว่านางสาวทัศนีเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในเอ

เคยมาคูเคยเอาก้อนอิดปลากระจกร้าน
กระจกแตกมาครั้งหนึ่งเมื่อยี่สิบมกราคม
สาเหตุที่ในเอ๊มาป่วนร้านเพราะมาตามง้ออดีตแฟนสาว
มาหาอดีตแฟนสาวที่เป็นพนักงานนวดที่ร้าน
พนักงานนวดยืนยันว่าเขาเลิกกันไปแล้ว
เลิกกับในเอ๊นานแล้วนี่นี่จังหวะที่ปาก้อนอิฐเข้าไป โอ้โห
คือเขาเลิกกันหลายเดือนแล้วอะเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว ครับ
แต่เอ๊ะทำไมเอ๊ะไม่หยุดเอ๊ะไม่จบ
เอ๊ะวนเวียนมาตามรังความแบบเนี้ยเนี่ยทำแบบเนี้ย

การกระทำแบบนี้คิดว่าใครเขาจะกลับไปคืนดีด้วย
แล้วล่าสุดเมื่อคืนร้านกำลังจะปิด
พนักงานกำลังเตรียมปิดร้าน
ในเอ๊เอาปืนมาเลย
แล้วก็มาทำร้ายนายประสบโชค

คิดว่านายประสบโชคเป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวของตัวเอง

แล้วก็ไม่รู้จักกับอดีตแฟนสาวของในเอ๊เลย
แล้วในเอ๊ชอบแบบโอ๊ยตัวเองขาใหญ่
คุมแถวนี้เป็นหลานตำรวจชอบอ้างแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เจ้าของร้านบอกว่ากลัวกันมาก
เจ้าของร้านก็กลัวพนักงานในร้านก็กลัว

อยากให้ตำรวจจับตัวไปดำเนินคดีค่ะ
มามาถามหาเป็น
เขาก็บอกว่าเขาก็ใหญ่ในเชียงใหม่
ทีนี้พนักงานที่ร้านพี่แม้แต่ตัวพี่อะ
ก็กลัวถึงความปลอดภัยใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราอยู่ย่านนิมานเนี่ย

หรืออะไรเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงจุดนี้
ซึ่งมันมีคนที่พกพาอาวุธปืนเข้ามา
ในสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยก็จะ ใช่ไหมแล้วก็มีลูกค้าที่กำลังจะออกด้วย
เป็นชาวต่างชาติเรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในในชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเจ้าของร้านพูดถูกต้องเลยเนอะน้องคิงเนาะ
นิมมานโอ้โหเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนเยอะแล้วเนี่ยเอ๊คืออะไรคะ
พกปืนมาวันดีคืนดีเอาอิฐมาปาใส่หน้าร้านเขาผู้กำกับการสภ.ภูพิงราชนิเวศบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวนะคะ
ไม่กี่วันจับตัวได้แน่นอนค่ะ